ปัจจุบันแฟนคบคุณนิกมาสามปีแล้วนี่

เวลาคุยเรื่องแฟน สาม ปีแล้วเหรอคะ ใช่ใช่

ดีเลยแปลว่ามัน
มีคนบอกว่าเขาเป็นคนเป็นคนนิสัยดี

ใจเย็นเรียบร้อยอยู่แล้วสบายใจเห็นอกเห็นใจ
แล้วก็เขารับวุ้นได้ทุกอย่างเลยอะ โดยที่วุ้นไม่ต้องปรับตัวอะไร มาก เหรอ
มันก็เลยอยู่ด้วยเราไม่เหนื่อย จริง ๆ สุดท้ายเราก็ต้องการแค่นี้
ต้องยอมรับว่าเราทำงานข้างนอกหนักมากมาตลอดชีวิตและเรายังทำอยู่
เราไม่ใช่คนที่แบบ อยู่บ้านแล้วแบบพร้อมที่จะแบบเฮ้ยดูแลทุกอย่าง
คือวุ้นเป็นคนดูแลบ้านเป็นคนทำอะไรของตัวเองอยู่แล้ว
แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่แบบรอสามี แฟน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วสามารถไปทำอะไรก็ได้ เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เรามีหน้าที่การงานต้องทำเขาต้องเข้าใจงานของเรา
ว่าเวลาเราไม่มีเวลาให้เขาเราออกไปทำงานจริง
เราต้องเดินทางเราไปเรื่องงาน ซึ่งคนนี้เข้าใจทุกอย่าง
มันก็จะมีมันทุกคนก็บอกว่าก็ปกตินี่ก็ไปทำงานคนก็ต้องเข้าใจ
แต่มันก็จะมีบางคนก็ไม่เข้าใจ นึกออกไหมมันก็จะมีคนไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ให้เวลาเขา อ่าใช่
พูดเหมือนตัวเองเป็นผู้ชายเลยนะ แต่จริง ๆ แบบมันก็จะมีปัญหานี้มาบ้างที่ผ่านมา
แต่ว่าสุดท้ายแล้วคนนี้เข้าใจว่าเราทำงาน เราเลี้ยงตัวเองเราเลี้ยงดูครอบครัว อืม
เราเราเหมือนกับใช้เงินของเราด้วยตัวเองไม่ได้ขอเงินพ่อแม่มาตั้งแต่อายุ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเริ่มจากนี้แล้วอะหลังทุกอย่างอะมันกลายเป็นว่ามันขึ้นอยู่กับเราแล้ว
มันเป็นเสาหลัก เราก็ต้องขยัน เราก็ต้องตั้งใจทำงาน เราก็ต้องทำธุรกิจของเราให้มันดี
เพราะฉะนั้นเวลาก็จะไปทางนี้เยอะ แต่คนนี้เข้าใจแต่วุ้นแบ่งเวลาได้วุ้นเชื่อวุ้นแบ่งเวลาได้ อืมอืม อ่าอ่า
เขามาจีบยังไงนิกมาจีบยังไงคะ

เป็นเพื่อนในกลุ่มแก๊งเดียวกันอะไรอย่างนี้หรอคะ?
จริง ๆ รู้จักกันมาตั้งแต่ใช่แบบคือประมาณตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ที่วุ้นเจอเขาครั้งแรก
จำได้แม่นนี่คุณเป็นความรักที่ดีนะถ้าจำอะไรได้แม่นอย่างเงี้ยนะจะไม่ทะเลาะกัน
เจอกันแล้วก็แบบเหมือนแต่ว่าตอนนั้นต่างคนต่างมีแฟนอยู่แล้ว
ค่ะ ก็ไม่ได้อะไรเป็นน้องคนหนึ่งไม่ได้คิดอะไรด้วยตอนนั้น
อายุต่างจากเรากี่ปีนะคะนิก ห้า ห้าปี
เป็นเป็นส่วนผสมที่ลงตัวนะเออเด็กกว่าได้ไงเขาจีบยังไง
คุยกันเรื่อยแต่ว่า ไม่ได้คุยลักษณะจีบเพราะว่าเราโตกันแล้วอะครับ
เราคงไม่ได้แบบต้องมาส่งอะไรให้หวานหรือว่าต้องมาแบบหยอดอะไร
เขาก็ไม่ได้เป็นผู้ชายแบบ เป็นเขาดูไม่ใช่เป็นผู้ชายแบบกะล่อนกะล่อนหรือว่าอะไรที่แบบ

ไม่เป็นผู้ชายที่แบบว่าพูดอะไรแบบให้ผู้หญิงรู้สึกแบบตื่นเต้น

มินิมอลเรียบง่ายแต่ว่าอยู่ยาว เรียบง่ายแต่เข้าใจง่าย

ไม่ลุกขนาดนั้นคือก็ก็เจอกันตามงานแต่งนี่แหละครับ
เพราะว่าทุกครั้งเวลาไปงานแต่งงานเพื่อนก็จะเจอแค่แค่นี้
แล้วก็นั่งวิปัสนา นั่งสมาธิด้วยกันแบบไปทริปเดียวกัน
แต่ว่าก็เป็นเป็นแค่พี่น้องกัน
แล้วเราจำได้ว่าตอนนั้นเราแบบเหมือนเขาบ่นกับเราว่าแบบเอ้ย
คนข้างๆกลดังมากเลยนอนไม่ได้

แต่เราเอาเหมือนแบบเอียปลักให้เขาที่อุดหูให้เขา
เอาไปแล้วกันแบบ นอน้ไม่ได้โอ ย

ไม่รู้เหมือนกันว่าเริ่มตอนไหนแต่ว่าเขาก็บอกว่า
ตอนนั้นเขาก็รู้สึกว่าใจดีเราใจดีเป็นห่วงเนี่ย
ที่เขาไม่ได้สำคัญอะไรกับชีวิตเราอะตอนนั้น
รู้ตัวอีกทีก็รักเขาไปแล้ว
ก็รู้ตัวอีกทีก็เป็นปีเลยค่ะ

วางแผนกันไกลมากน้อยแค่ไหนคะสำหรับความรักครั้งนี้ ใน
ในวันที่วุ้นคบเขาอยู่ตอนนี้ค่ะ
สิ่งที่วุ้นวางไว้อะวุ้นไม่รู้ว่ามันจะมีในเรื่องของการแต่งงาน

แต่วุ้นรู้สึกว่าคนคนนี้อยู่เคียงข้างวุ้นแล้ววุ้นมีความสุข
ทั้งชีวิตส่วนตัว การใช้ชีวิต แล้วก็เรื่องของธุรกิจ ครับ
เพราะว่าการทำธุรกิจต่างเนี่ยมันเครียดมาก
เพราะฉะนั้นกำลังใจที่ดีมันสำคัญมาก
ในการขับเคลื่อนธุรกิจของเราให้มันเติบโตขึ้น
ก็เป็นอีกหนึ่งแรงสำคัญที่เป็นกำลังใจให้วุ้นทุกวัน
ซึ่งจริงเขาก็ยังเป็นพูดได้เขายังเป็นแค่แฟนนะ
แต่ว่าวุ้นก็ให้ความสำคัญเขาเบอร์ใหญ่
เพราะว่าเวลาวุ้นคบใครอะวุ้นก็เนี่ยอย่างที่บอกว่าจะใช้คำว่าข้างรัก
วุ้นก็ว่าวุ้นก็ไม่ได้เบอร์ข้างรักแต่ว่าวุ้นเต็มที่
วุ้นเต็มที่กับเขาแล้วทำให้เขารู้สึกไม่ขาด
เพราะว่าการที่เรามาเจอตรงนี้การที่เราอยู่ในวงการอะ
คนที่อยู่นอกวงการเขาก็ไม่รู้ว่าวันเราไปเจออะไรบ้างอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นน่ะช่องว่างตรงนี้เราต้องเติมให้เขาเต็ม
ให้เขารู้สึกว่าเขาได้รับความรักอย่างเต็มที่จริงๆ ค่ะ

มันเป็นเรื่องแบบ ของสำหรับวุ้นมันเป็นเรื่องของนอกกาย ค่ะ
การจัดงานแต่งการแบบมีโมเมนต์อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เราอยากมีร่วมกันอยู่แล้วถ้าเวลาเรามีความรัก

แต่ว่าจะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้น อา

ความรักเรายังไปได้เท่าเดิม
แล้วก็ยังสามารถเติบโตขึ้นได้อีก

งานแต่งก็ไม่ใช่ปลายทางของความรักตลอด

ใช่ เพราะว่า รูปแบบความรักและการใช้ชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือน กัน หรอเออ เออใช่ใช
บางคนแต่งแล้วดีแล้วแฮปปี้ก็มีอยู่แล้ว
บางคนแต่งแล้วอาจจะมีปัญหาบางอย่างก็มี
วุ้นก็อยู่ในจุดที่เจอปัญหาแบบนี้จากคนรอบข้างเยอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ตีหรอกว่าปัญหาเขาจะมาเป็นปัญหาเรา
แต่เราคิดว่าโลกนี้มันหลายรูปแบบเหลือเกิน

ถูกต้องสำหรับเรา ถูกต้องสำหรับคนใกล้ตัวเรา

วันนี้พรุ่งนี้อีกเดือนนึงอีกหนึ่งปีเขาจะมาขอแต่งงานมี

มีภาพวันนั้นไหม ไม่

คือวุ้นคิดว่าถ้ามีก็คือเซอร์ไพรส์
แสดงว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีคุยเรื่องนี้กันไว้

ถามว่าแบบเราจะแต่งงานกันเมื่อไหร่หรืออะไร

สิ่งดีที่ดีของเขาคือ
เขาทำให้เรามั่นใจว่าเขาจริงจังกับเรา
ไม่ได้ว่าคบเรา เพื่อที่จะ แบบได้อะไรแล้วจบอะไรอย่างเงี้ย เออ เข้าใจ ค่ะค่ะ
เขาก็คือมั่นใจนะเวลานี้
ที่เขามั่นใจว่าเขาเต็มที่จริงใจกับเราร้อยเปอร์เซ็นต์
ในอนาคตก็มีภาพเราอยู่ตรงนั้น
แต่ว่าถามว่าเรื่องราวจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่